ที่สาวร่างเล็กคนนี้ค่ะส้มมารีนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นนักร้องแบบเต็มตัวแล้ว
ทิ้งทั้งงานแสดงทั้งงานดีเจต่างเพื่อสารฝันตัวเองในการเป็นนักร้องนั่นเองนะคะ
สำหรับสาวร่างเล็กคนนี้นะตอนนี้พักงานแสดงมาจับไมค์ทำเพลงแบบจริงจัง
แถมยังมียอดวิวทะลุเพดานอีกด้วยนะคะส่วนเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มดีเจโจ๊ก
หลังจากที่คบหาดูใจกันมาหกปีจะได้คิววิวาหรือยังมาฟังกันค่ะ
คือตอนนี้ของหนูหลักเลยก็คือทำช่องตัวเองในยูทูปค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมุ่งไปทางงานเพลงเลย
ก็คือมุ่งแบบเรื่องเพลงเลย ไปซีดี ใช่
ใช่ถ้าถามว่าแบบเหตุผลแรกที่เราแบบเข้าวงการบันเทิงมาเพราะอะไร

คำถามยอดฮิตหลังจากเรามีแฟนมายาวนาน นั่นก็คือ
เมื่อไหร่จะแต่งใช่ไหมคะ ยัง

คนถามเยอะคนถามเยอะถามเยอะมากแล้วก็ยุโยงกันเยอะมาก

เหมือนตอนนี้มันสนุกกับเรื่องงานมากๆแบบกำลัง enjoy มากๆเก็บตังค์อะไรเงี้ยก็มีความสุขกับการเก็บตังค์อะก็เลยแบบว่าขอเก็บตังค์เยอะๆก่อนละกันแล้วเดี๋ยว

ได้มิตรรักนักสุ่มของน้องเอะอะแกะกล่องตลอดเลยนะคุยของตลอดนะติดตามอยู่นะจ๊ะน้องส้ม